ถ้ามาที่อำเภอสวรรคโลกแล้วไม่มาที่ร้านบะหมี่เม้งเนี่ยนี่ก็มาไม่ถึงจริงหรือเปล่าครับ

แล้วบอกว่าเป็นหนึ่งในสิบหกสถานที่ที่ห้ามพลาดถ้ามาสวรรคโลก

เมื่อก่อนจะทำอยู่โรงงานบะหมี่แล้วเนี้ยตาพุธนึกอยากจะออกมาออกมาทำเอง

สูตรนี่ เอามาจากปรมาจารย์ทั่วโลก เฮ้ยโอ้โหเท่ว่ะปรมาจารย์นี่มาจากไหนเนี่ย YouTube เหรอ YouTube กลับมาพบกันอีก

โมงตรงทางไทยรัฐทีวี เชื่อว่าเมื่อวันเสาร์ซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติลูกๆ และแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องคงเกี่ยว
ชาติสุดเซอร์ไพรส์ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องนำมาฝาก
ไม่ว่าจะเป็นราเมนสายรุ้งสุดแปลก
โต๊ะจากร้านครัวพรละมัย

ถ้าคิดว่าสัปดาห์ที่แล้วฟินและเซอร์ไพรส์กันแล้ว บอกเลย
จะพาออกเดินทางไปค้นหาเมนูเส้น
ในดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุขจังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ
โดยคุณผู้ชมนะคะจะได้พบกับเรื่องราวของสูตรบะหมี่เก่าแก่ที่สืบทอดและส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่นมากว่า หนึ่งร้อย ปี
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตาพุธปิดท้ายกับสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่คาเฟ่เล็กๆใจกลางเมือง
ที่เกิดจากความตั้งใจของหนุ่มสายเลือดสุโขทัยที่รัฐรัฐคิชเช่นแอนด์คาเฟ่
และถ้าคุณผู้ชมอดทนที่จะรอพบกับความอร่อยทั้งหมดนี้ไม่ไหวแล้วล่ะก็
ไปพบกับพิธีกรสุดหล่อมาสเข้มนักเล่าเส้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
คุณน็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์รมรมรมรม

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
แค่เห็นสถานที่ด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชมก็คงจะนึกออกแล้วนะครับ
ว่าผมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับจังหวัดสุโขทัยแห่งนี้นะครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุขครับ
แต่ว่าแต่ว่าความสุขของผู้ชมเนี่ยอยู่ตรงไหนกันครับ
ความสุขของผมเนี่ยนะครับอยู่ตรงที่ว่าได้ทำหน้าที่เป็นนักเล่าเส้นนะครับ
นำเรื่องราวของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยมาเสิร์ฟถึงคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปเริ่มภารกิจความสุขพร้อมกันที่จังหวัดสุโขทัยกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มต้นการเดินทางตามหาเมนูเส้นอนาชาติกันด้วยบะหมี่ระดับตำนานของจังหวัดสุโขทัยแห่งนี้นะครับ

เป็นบะหมี่สูตรทำมือเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นต้นฉบับของบะหมี่ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับ
เขาบอกว่าบะหมี่ที่นี่ไม่ธรรมดาจริงแต่ไม่ธรรมดาขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

แล้วบอกว่าเป็นหนึ่งในสิบหกสถานที่ที่ห้ามพลาดถ้ามาสวรรคโลก

บะหมี่ที่นี่อายุเป็นร้อยปีแล้วค่ะไอ้ที่ว่าบะหมี่
คือตึกร้อยปีสูตรร้อยปีหรือว่าคนขายอายุร้อยปี

เตี๋ยเขาก็มาจากเมืองจีน

ภัตตาคารห้อยเจเหลาเขาก็มอบสูตรให้

ขายในกรุงเทพลักษณะตอนขายหาบหาบขายไปเรื่อย
ขายไปเรื่อยบางวันหาบไปจนไกลกลับบ้านไม่ถูก
ก็เลย แบบว่าไม่อยู่แล้วมันมันลำบาก
ก็เลยย้ายมาอยู่นครสวรรค์พักนึง
แล้วก็ค่อยล่นมาเรื่อย
จนกระทั่งมาเห็นบอลโลกว่าเออดีก็เลยมาอยู่สวรรคโลกเลย
อยู่สวรรคโลกได้กี่ปีแล้วสำหรับร้านของเรา?
ตอนที่มานี่อายุยี่สิบนิดหน่อยมาเสียเก้าสิบสาม
ก็เจ็ดสิบแปดสิบปีนะที่มาอยู่ที่สวรรคโลกแห่งนี้นะครับแหม
บะหมี่ที่นี่มีความเป็นมายาวนานจริงจริงครับ
อนุญาตบุกเข้าไปดูขั้นตอนการทำบะหมี่เลยได้ไหม

ว่าไอ้บะหมี่ร้อยปีที่เป็นสูตรเก่าแก่เนี่ยมีขั้นตอนทำอย่างไร

กว่าจะมาเป็นบะหมี่เม้งที่เป็นเสมือนมรดกตกทอดมาสู่ลูกหลาน
กลายมาเป็นตำนานบะหมี่หนึ่งร้อยปีแห่งอำเภอสวรรคโลกได้ในทุกวันนี้
ก่อนจะนำวิชาทำเส้นบะหมี่จากเมืองกรุง
กลับมาลงหลักปักฐานเป็นร้านบะหมี่ของตัวเอง

ยังประกอบกับเอกลักษณ์บะหมี่ทำมือที่มีความเหนียวนุ่มต่างจากร้านอื่น
จึงทำให้บะหมี่เม้งหนึ่งร้อยปีสวรรคโลก
ถูกยกให้เป็นหนึ่งในลิสต์ของดีประจำอำเภออีกด้วยล่ะค่ะ
ว่าแต่คุณปู่เม้งไม่อยู่แล้ว
ใครจะเป็นผู้สืบทอดการทำบะหมี่คนต่อไป
เดี๋ยวเราบุกหลังบ้านไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ เอาละบุกเข้ามาถึงคนทำเส้นแล้วครับ สวัสดีครับอาอีคร
สวัสดี กำลังทำหมี่ค่ะ สวัสดีครับผมกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ทำหมี่นะครับผมในตอนนี้ขั้นตอนไหนละ อะแล้วขั้นตอนการทำบะ ตอนนี้จวนจะเสร็จแล้ว

แต่เราเรารักอยากที่จะทำ เริ่มทำ
เริ่มทำอายุประมาณยี่สิบเอ็ดทำจนถึงเวลาเนี้ย แปดสิบเอ็ด อ่า แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับทำมาแล้วหกสิบปีนะครับ ทำมา
แล้วหกสิบปี เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญนี่เราไม่ต้องพูดถึงเลย ทำคู่กับเตี่ยมาเรื่อย อ๋อ กว่าจะมาเป็นบะ

ก อาอีเขาต้องตื่นมาตีแป้งกัน

ก่อนจะมานวดแป้งด้วยมือแล้วรีดต่อด้วยไม้กระบองให้เป็นแผ่นบาง
แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าอุปกรณ์ที่เห็นทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือไม้นวด
ก็อายุรวมหนึ่งร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่รีดแป้งอีกสักนิดเดียวให้เป็นแผ่นบาง
ไหนเฮียก็มาทั้งทีแล้วก็ช่วยไออีเขาหน่อยแล้วกันนะคะ
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรครับอีครับ

ก็คือเป็นการรีดรีดให้มันบาง
นี่นะฮะ หมุน

นี่นะฮะอีกสักแผ่นหนึ่งนะครับอี๋ครับ

ซึ่งจะนำไปลวกรับประทานเลยก็ได้
แต่ถ้าจะให้เพอร์เฟคก็ต้องเก็บไว้หนึ่งคืนค่ะ

ซึ่งจะทำให้ได้เส้นบะหมี่ที่มีความเหนียวนุ่มขึ้นเป็นพิเศษนั่นเอง
เอาเป็นว่าล้วงเคล็ดไม่ลับการทำบะหมี่กันไปแล้วถึงเวลาที่จะต้องมาตรวจเช็คความสะอาดกันบ้างแล้วล่ะค่ะ
ช่วงสะอาดคอนเฟิร์ม สนับสนุนโดยไลปอนเอฟทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมัน ไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
ไปเรียนรู้สูตรบะหมี่ร้อยปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก่อนที่เราจะไปรู้สูตรของเมนูของเราในวันนี้นะครับต้องเช็คความสะอาดของที่ร้านก่อน
มีวิธีดูแลรักษาความสะอาดภาชนะในร้านอย่างไรบ้างครับ
ก็ยกตัวอย่างปัญหาที่เจอบ่อยๆ เช่น ชามยังมีคราบ ยังมีกลิ่นน้ำยาล้างจานอยู่
ซึ่งมันรู้สึกเหมือนกับล้างจานไม่สะอาด แต่ตอนนี้เรามีวิธีแก้ไขที่ทำง่ายๆมาก
คือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างดี บีบแค่นิดเดียวแต่ล้างจานได้ปริมาณมาก
แล้วยังขจัดคราบมันกลิ่นคาวและไร้กลิ่นน้ำยาล้างจานด้วย เรียกว่าหยดเดียวเอาอยู่จริงๆค่ะ
จริงหรือเปล่าไหนขอทดสอบหน่อยนะนี่ดูด้วยตานี่สะอาดนะครับผมเดี๋ยวต้องทดสอบด้วยกลิ่นนะ

ขอรับรองว่าร้านบะหมี่เม้งร้อยปีสวรรคโลก
เป็นร้านสะอาดคอนเฟิร์ม
โอ้โห เรียกว่าใส่ใจทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นจานชามหรือภาชนะที่ใช้
รวมถึงขั้นตอนการทำบะหมี่ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด
ช่วงหน้าถึงเวลาที่เราจะมาล้วงลึกถึงความลับ
ของสูตรก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านกันแล้วล่ะค่ะ

มีหวังต้องท้องร้องหนักมาก

เล่าเส้นเป็นเรื่องมีกิจกรรมให้แฟนๆรายการได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วล่ะค่ะ
กับกิจกรรมก๋วยเตี๋ยวอะไรเอ่ย
เพียงเข้าไปร่วมสนุกใน เฟซบุ๊ก เล่าเส้นเป็นเรื่อง
โดยถ่ายชื่อเมนูเส้นที่ปรากฏอยู่ในภาพ
และเติมคำในช่องว่างให้เป็นชื่อเมนูที่ถูกต้อง
โดยโพสต์ลงในคอมเมนต์ใต้ภาพกิจกรรมดังกล่าว
พร้อมแชร์ในไทม์ไลน์ของตัวเองและตั้งเป็นสาธารณะ
ทีมงานจะคัดเลือกผู้ที่ตอบคำถามได้ถูกต้อง
และทำถูกกติกาที่กำหนดมากที่สุด ห้า ท่านแรก
เพื่อรับบัตรกำนันจากร้านเย็นตะโฟปิรัญญา
จำนวนห้ารางวัลรางวัลละสามใบ
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม
ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ประกาศผลผู้ที่ได้รับบัตรกำนันบนเฟซบุ๊คเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้า
กิจกรรมพิเศษอย่างนี้แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องไม่ควรพลาด

เอาอย่ารอช้าเปิด Facebook เร็วๆเลยค่ะ